ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันต่อนะฮะไปดูเรื่องราวของพระสงฆ์กันก่อนนะครับ
ตำรวจเนี่ยต้องเข้าไประงับเหตุถึงในวัดเลยเพราะว่ามี
คนเมาอลวาดค่ะไปด่าทอพระในวัดแถมยังท้าเจ้าอาวาสต่อยด้วย
ที่มันน่าตกใจก็คือคนเมาคนนั้นเป็นพระสงฆ์ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรแสนศุกร์เข้าไปตรวจสอบเหตุพระเมาอารวาส
สำนักสงฆ์เทพิทักษ์ผลในตะมนต์แสนศุกร์นะคะ

พอไปถึงก็เจอพระรูปนึงค่ะ
เมาอารวาสไล่ด่าพระรูปอื่น
ตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุนะคะ

พระรูปนี้ก็ยังไม่ยอมสงบสติอารมณ์เลยค่ะ

ตำรวจเลยต้องคุมตัวไปหาพระครูปริยัตยาพิรักษ์

หลังจากมีการสอบถามและพูดคุยกันแล้ว
พระรูปนี้เหมือนได้สติกลับคืนมาค่ะ

แล้วก็อับอายกับพฤติกรรมของตัวเองที่ทำไป
บวชมานานถึงห้าพันศาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยจะรักษาศีลห้าได้เลยค่ะ
ชอบดื่มเครื่องดื่มผสมยาดองเหล้า

เมาเสร็จก็ไปอารวาสด่าทอพระรูปอื่นอีก

พระรูปนี้ก็เก็บของใช้ส่วนตัว
แล้วก็เดินทางออกจากวัดไปเลยค่ะ